ไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเหตุการณ์ขโมยครับ

ย่องเบามาแบบนี้
มาขโมยของมีค่าของพี่เขานี่ไง
ที่กำลังห้อยติดเอาไว้ตามภาพเลยนะ

ให้ได้ดูกันกับพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุครับ
ตีหนึ่งยี่สิบสามก็เกือบตีหนึ่งครึ่ง

เอาดูเล็งแล้วเห็นแล้ว

ขโมยนกเขาชาวบ้านเข้าไปเฉยเลย ทำไม คุณว่า ทำไมทำไมเขาถึงต้องขโมย
นั่นดิ หรือว่าหรือว่านกเขาบ้านของตัวเองมันไม่ขัน
เลยต้องมาขโมยนกเขาของคนอื่น โอ้โธ่ ก็เป็นไปได้
แล้วนกเขาบ้านนี้ขันไหม คุณว่านกเขาบ้านนี้เขาขันไหม
ขันสิ แล้วขันดังด้วยไงโดน ขโมยไปแบบ นี้ครับอ๋อเหรอ อ๋อเป็นจุด
ใจเลยนะ เจ้าของเจ้าของเจ้าของนกเขาครับ
คนนี้แหละครับเขาเป็นทนายชื่อดังของจังหวัดสตูนเลยนะ
อ้าวตกลงล้วงคองูเห่าหรือขโมยกรงนกเขา
มันเป็นสมบัติสำนวน โอ้โหน้องใบตองนี่ นี่ไงทนายโอเนี่ยเขาอาศัยอยู่บ้านเลขที่
หกสิบเก้า อยู่ในตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
เขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะว่าก็เลี้ยงนกกรงหัวจุกเอาไว้ยี่สิบตัว
นกเขายี่สิบตัวตื่นเช้ามาเขาก็จะให้อาหารนกตามปกติแล้วเขาพบว่า
นกของเขาหายไปหายไปทั้งกรงหายไปหนึ่งกรงอย่างที่เห็นอะ คือเขาอะตกใจ
เพราะว่าจู่จู่เนี่ยนกเขาเขาก็ไม่ขันในตอนเช้าอะ เออ ใช่ไง
ปกติมันจะขันยี่สิบตัวมันจะแบบเป็นเป็นออเคสตราเลยนะ ใช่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

ก็ไม่ได้อายุเยอะเท่าไหร่เอาบอกตรงก็ยังวัยรุ่นนะนะ
ปรับพฤติกรรมได้ก็ทำเข้านั่น
ครับเพราะการขโมยของไม่ดีสุดท้ายเป็นคดีความเสียประวงเสียประวัติ
ถ้าเกิดเขาดำเนินคดีเนี่ยนะโอ้โหอนาคตเดี๋ยวหมดอะว่าง่าย ครับ
สุดท้ายนกเขาขันแล้วนะ ได้ขันดังใจ